มาใกล้หน้าจอเลยใครว่างงานอยู่ต้องงาน
งานดีสบายนอนเฉยก็ได้สามหมื่น

เหรอคะ จริง เช็คไปแล้วไปถามผู้บริหารบริษัทจริง
ต่อเดือนนอนเฉยป้ายนี้ทำให้หลายคนแบบ
เอ๊ะการตลาดหรือเปล่า เออการตลาดหรือเปล่าใช่ในใจ รับสมัครนักนอนรายได้ดีสามหมื่นห้าต่อเดือน
คุณโกหกคุณจะมีอะไรหรือเปล่ายังไงหลายคนเห็นแล้วแบบอยากสแกนจังเลย
อยากจะเป็นนักนอนสามหมื่นห้าต่อเดือน
สรุปสมัครได้จริงใช่ไหม จริง จริงเลยเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงครับ
ทีมข่าวของเราโทรศัพท์ไปคุยกับคุณชานนท
เป็นธุรกิจศูนย์รวมที่นอนและเครื่องนอนครบวงจรยืนยัน
ไอ้ที่คุณเห็นที่ป้ายเนี่ยจริงทุกประการ
คุณสมบัตินักนอนอายุ สิบแปดถึงห้าสิบห้า ปี ไม่จำกัดเพศ ค่ะ
เราสามคนเข้าแล้วนะเข้าเกณฑ์แล้วนะไม่จำกัดวุฒิการศึกษา
สัญชาติไทยมีใจรักในการนอนอันนี้ยิ่งเข้าเกณฑ์เลย
มีใจรักในการนอนบุคลิกภาพดีสุขภาพร่างกายต้องแข็งแรง
ไม่มีอาการป่วยห้ามป่วย ยาต้องไม่มีอาการป่วย
ที่ส่งผลกระทบกับการนอนหลับต้องแบบนอนหลับสนิทสบายใจนะฮะ
มีทักษะในการสื่อสารสามารถอธิบายคุณสมบัติของสินค้า
ได้เป็นอย่างดีหมายความว่าเรื่องของที่นอนอะนะ
แล้วก็สามารถนอนหลับได้ในสภาวะแวดล้อมที่แตกต่างกัน

ไม่มีอาการนอนไม่หลับเนื่องจากแปลกที่แปลกทางไม่ได้
และต้องสามารถทำงานในพื้นที่ที่ตามที่บริษัทกำหนดได้ด้วย
โอ้โหแล้วเราไม่รู้ว่าบริษัทจะกำหนดอะไรมานะคุณนะ
จะไปนอนในป่าข้างทางหรือเปล่า หรือจะไปนอนบนเขาหรือยังไงไม่ทราบเหมือนกันแต่ว่าเขาจะกำหนดให้ ถ้าคุณมีเกณฑ์ตามที่ผมบอกไปคุณจะได้รับเงินเดือน สามหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือน แล้วรับไปเลย
หลายอัตราซะด้วยพร้อมกับสวัสดิการบริษัท
เรื่องต้นสัญญาจ้างสามเดือนก่อนสามหมื่นห้าคูณสามไปแล้วแต่คุณจะคูณ
ทำงานห้าถึงหกวันแล้วแต่สัปดาห์ต่อสัปดาห์
ก็หยุดกันไม่เสาร์ก็อาทิตย์อะไรอย่างนี้หรือว่าหยุดเสาร์เว้นเสาร์หรือแบบนี้

เออก็คือให้คุณไปนอนสามทุ่มถึงเจ็ดโมงเช้า
พร้อมกับรายงานผลการนอนทุกเช้าตื่นมานอนหลับดีไหม
ที่นอนที่คุณไปนอนเป็นยังไงมันนุ่มมันแข็งหรือมันยังไง
ตอนนี้เชื่อว่าหลายคนนะสำรวจคุณสมบัติตัวเองนะเข้าข่ายกันเยอะ
ผมว่าหลายคนตอนนี้เริ่มสแกนแล้วที่เราขึ้น

เงื่อนไขง่าย
แต่ว่าคุณต้องอัดคลิปสั้นอธิบาย
ความพิเศษของการเป็นนักนอนของคุณ
ว่าคุณเป็นนักนอนยังไง

ส่งไปได้เลยถึงวันที่สิบเจ็ดธันวาคมนี้

แล้วก็ติดต่อไปแล้วเขาจะพิจารณา
ถ้าเกิดคุณเข้าเกณฑ์ทั้งหมดทั้งมวล สามหมื่นห้าพัน

ถือเป็นอาชีพใหม่ที่สร้างความฮือฮามาได้ สองสามวันนี้

นักนอน สามทุ่มถึงเจ็ดโมงเช้าอุ้มก็นอนยาวเหมือนกันนะ
แต่ก็นอนไม่ใช่ช่วงเวลาที่แปลกนะ